นูก็แซ่บแน่นอนนั่นก็คือเมนูส้มตำ แต่ว่าร้านนี้อยู่ที่พิษณุโลกค่ะ อืม
ส้มตำมาจากอีสานก็จริงแต่ว่าเมนูนี้ดังไกลไปทั่วถิ่นแดนไทยค่ะ
ร้านนี้คือร้านส้มตำท่าเสด็จนะคะอยู่เลขที่ สี่สิบสองทับห้าสิบสาม ถนนสนามบินภายในซอยสนามบิน สิบห้า
ตำบลในเมืองอำเภอพิศนุโลกบ้านคุณชนะ
กำลังนึกอยู่ตรงแถวซอยสนามบินน่ะ ค่ะร้านนี้เด็ดจริงๆเด็ดขนาดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
มาพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวเองเลยนะ ค่ะ สมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะคุณ ชิสา
ผู้ว่าไปร้านไหนอะร้านนั้นดัง เออ ตอนนี้กรุงเทพก็เป็นนะ เออ เออจริง เออก็ยังเป็นอยู่นะ ใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าร้านไหนผู้ว่าไม่ไปแล้วไม่ดังนะ จริงๆยังมีอีกมากมายเพียงแต่ว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเออ
ที่ไม่ว่าใครไปแล้วก็ต้องติดอกติดใจวันนี้ท่านพ่อเมืองมาทั้งทีเราก็เลยตามไปดูหน่อยว่าเด็ดจริงหรือเปล่าคะ
ร้านนี้เป็นของคุณสมพรคัมภีร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ นามสกุลคุ้นไหมคัมภีร์คัมภีร์ โอ้เหรอ
ย้ายมาอยู่พิศนุโลกตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วก็มาเปิดร้านส้มตำร้านนี้ใช้ชื่อว่าท่าเสด็จ
เพราะว่ามันเป็นชื่อแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของหนองคายไง
แล้วเปิดขายมายาวนานแบบนี้ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องชาวพิศนุโลกนะคะ
แล้วเมนูที่มีให้ทานก็เยอะแยะแหละเป็นเมนูชาวอีสานนะ
โดยเฉพาะลาบปลาดุกและลาบเป็ดนะที่นี่ดังมาก
เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะคัดสรรเนื้อล้วนไม่มีการปนมะเขือเผาหรืออย่างอื่นเลย
คุณจะได้ทานแบบเนื้อเน้นรสชาติกลมไม่เผ็ดไปไม่เปรี้ยวไปไม่เค็มไป
กลมกล่อมกำลังดีนะแล้วเมนูอื่นอย่างเช่นส้มตำแหนมคลุกหมูยอเวียดนามห่อหมกก็มี
ราคาสบายกระเป๋าด้วยน้องใบตองคุณชนะ สี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม ยังไงคะ
เดี๋ยวนะราคาระดับนี้เองเหรอ?
ใช่ค่ะประหยัดมากราคาถูกแถมวันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เท่านั้นค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเดียวเองเหรอ วันเดียวเท่านั้นลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์จ้า
วันนี้มันหยุดไง จ้าอืม ไม่ทันแล้วคุณโอ้โห กะว่าจะกลับไปพิษณุโลกหน่อยคุณไม่ทันโปรโมชั่นแต่ คุณก็ ไปทันที่ร้านอะ แต่ยังไง

สอบถามเส้นทางได้หรือเข้าไปดูภาพกันก่อนได้

หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามไปสั่งเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ครับ

คุณคิดเลยจะเจอพี่ปูพงศิษย์ไหม

มีสแตนดี้พี่ปูอยู่หน้าร้าน

ก็ไปถ่ายรูปกับพี่ปูกันได้นะคะ